ผมไปสำรวจมานะครับทีม งานของเราเนี่ยไปทำสกู๊ปมาเนี่ย ค่ะ
เขาก็ได้มองเห็นว่าทุกคนนั้นยินดีเชิญชวนให้กับบรรดานักกีฬา
แล้วก็คนจากจังหวัดใกล้เคียงที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ติดตามดูกีฬากัน
แล้วก็ภูมิใจกับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ในครั้งที่สามนะครับ
ที่ไม่ได้เป็นมานานมาสมควรเหมือนกันติดตามความคึกคักนะครับของบรรดา
ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนได้ที่เขาอยากจะเชิญชวนให้แฟนๆนั้นติดตามกีฬาแห่งชาติ

การแข่งขันกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกมครั้งที่ สี่สิบสี่
ชาวนครสวรรค์ทุกคนถือเป็นเจ้าบ้านเพื่อต้อนรับคณะนักกีฬา
และนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
โดยทางจังหวัดนะครับได้มีการประชาสัมพันธ์
ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อต่างๆ
ซึ่งชาวนครสวรรค์ส่วนใหญ่ก็รู้สึกตื่นเต้นกับการจัดมหากรรมกีฬาในครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า นานๆทีจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็ได้พาเด็กๆมาดูเพราะลูกๆก็ชอบด้วยค่ะกีฬาวันนี้ก็เพิ่งได้มาดูวันแรกค่ะเพราะว่า เพิ่งมีวันนี้วันแรกค่ะก็เลยลงมาดูก็อยากเชิญชวน ชาวจังหวัดอื่นๆนะคะได้มาร่วมสนุกกับกีฬาแห่งชาติ ค่ะช่วงนี้นครสวรรค์นะคะมีจัดกีฬาแห่งชาติจังหวัดใกล้
เคียง มาเที่ยวมามาชมกีฬา กันเยอะๆนะ นอกจากนี้ครับมห

ก็มีรายได้เพิ่มตามไปด้วย อย่างพ่อค้าขนมจีบซาลาเปาและแม่ค้าขาย
น้ำคนนี้ก็บอกว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้มากกว่าปกติครับ อ๋อขายดีค่ะวันวัน
วันแรกขนาดวันแรกพอเล่เข้ามาปุ๊บก็มีนักกีฬาเข้ามา
ซื้อรายได้เพิ่มขึ้นเยอะค่ะกีฬามันมีหลายที่หลายทางก็
ทำให้รายได้ในนครสวรรค์กระจายไปทั่ว ทำให้แบบมีเงินสะพัดเข้ามาเยอะ มันไม่แออัดที่เดียว
อยากให้ไปดูกันเยอะเพื่อที่จะแบบว่าเราก็
ชอบกีฬาอยู่แล้วแล้วมันก็ทำให้เราสบายด้วยได้เที่ยว

รู้สึกว่าขายดีครับตั้งแต่แข่งกีฬาผมหมดไปรอบแล้วครับ

นครสวรรค์เกมนะครับทำให้เกิดสีสันมากมาย
ซึ่งทางจังหวัดก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับเชิญชวนชาวจังหวัดใกล้เคียงและนักท่องเที่ยว
มาร่วมชมและเป็นส่วนหนึ่งมหากรรมกีฬาแห่งชาติครั้งนี้
ศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน